ข่าวนี้ด้วยกันคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่อุบลราชธานี
เป็นเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่าสามีเอาน้ำมันราดใส่ภรรยาแล้วจุดไฟเผา
แต่พฤติการในการก่อเหตุพอสามีเล่าให้ฟังมันก็น่าตกใจมาก
และที่น่าตกใจเพิ่มขึ้นไปอีกคือแล้วสามีเนี่ยยังไม่เห็นโดนจับเลยอะ
วันนี้นักข่าวของเราไปตามเรื่องนี้คือเรื่องมันเกิดเมื่อวาน
แล้วก็ไปตามเรื่องไปที่บ้านที่มันเกิดเรื่อง
คนก่อเหตุที่เป็นสามีนั่งอยู่บ้านเฉยเลย

เออทีมข่าวของเราก็งงว่าอ้าวคุณเอาน้ำมันลาดจุดไฟเผาเมียขนาดนี้
แล้วคุณไม่โดนจับเหรอคุณไม่ถูกดำเนินคดีหรืออะไรเนี่ย

ตำรวจสพวารินชำราบไปตรวจสอบแล้วนะคะ
คือสามีเอาน้ำมันราดภรรยาแล้วจุดไฟเผาภรรยาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ตัวภรรยาเนี่ยอายุสี่สิบเก้าขอใช้นามสมมุติเรียกเธอว่านางสาวน้อยนะคะ
แล้วร่างกายถูกไฟไหม้ร้อยละหกสิบ

กู้ภัยนำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์วารินชำราบ
แต่ปัญหาคือผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสามีอายุหกสิบสาม
ก่อเหตุเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วย้อนกลับมาที่บ้านวันนี้อยู่บ้านแบบสบายใจเฉยเลย
ทีมข่าวของเราไปทำข่าวอ้าวเห็นนอนอยู่บ้าน
เห็นสามีนอนอยู่บ้าน ทีมข่าวยังงงเลยอ้าวทำไมคุณไม่ถูกจับไม่ถูกดำเนินคดีเหรอ อืม
คือเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะตัวภรรยาเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับหลานหลังบ้าน
แล้วก็ขึ้นไปนอน สามีกลับมาเห็นว่าอ้าวทำไมภรรยาเราหลับแบบท่อนล่างเปลือย
ก็เลยถามภรรยาว่านอนแบบเนี้ยนอนรอใคร ภรรยาไม่ตอบก็คือภรรยาเมาหลับอะแหละ ครับ
ภรรยาก็เลยไม่ได้ตอบสามีโมโหค่ะคือเรียกแบบตื่นตื่นลุกขึ้นมาคุยด้วย
ลุกขึ้นมาคุยกัน ภรรยาก็ยังนอนเฉยสามีโมโห เอาทีวียี่สิบนิ้วทุ่มใส่ภรรยาก่อน โอ้โห
หลังจากนั้นนะคะเอาน้ำมันในถังน้ำมันรถจักรยานยนต์คือใช้สายยางดูดมาก่อน
เอาปากดูดอะครับแล้วอมน้ำมันเอาไว้อะ บ้วนใส่ภรรยาที่นอนอยู่แล้วจุดไฟเผา
คุณผู้ชมคิดดูดูลักษณะการก่อเหตุ นี่นะคะ
แล้วสุดท้ายเดินไปบอกลูกชายว่า ไปดูแม่หน่อยสิ
แล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป นี่ค่ะ
แล้วเขาอ้างว่าอันนี้คือเขาเล่าเองนะว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
คือตัวสามีเป็นคนให้ข้อมูลเองนะ อืม
เขาบอกว่าเขาก็กลับมาบ้านอีกทีนึงนะไม่ได้จะหนีไปไหน
แต่กู้ภัยเอาตัวภรรยาส่งโรงพยาบาลแล้ว

ตำรวจผมก็ยอมรับอยู่ว่าผมเห็นจับก็ผมก็ยอมรับ
จับไปยังเนี่ย บ่ท่านจะจับเลย มาหลายเทื่อไปหลายเทื่อหรอ
นี่ไงเขาก็บอกเองว่าตำรวจยังไม่ยอมจับเขาเลย

อายุสิบสี่เองนะคะลูกชายบอกว่า
ตัวสามีของแม่เนี่ยคือสามีใหม่นะ
เป็นพ่อเลี้ยงของเขาทะเลาะกับแม่เขาบ่อย
เป็นคนอารมณ์ร้อนคือก็ยอมรับว่าแม่ชอบดื่มเหล้า
แต่พ่อเลี้ยงก็อารมณ์ร้อนเกินไปไม่คิดว่าจะเผาแม่ขนาดนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็สงสัยเหมือนที่คุณผู้ชมสงสัย
ว่าทำไมตำรวจยังไม่จับยังไม่ดำเนินคดีอะไร
ทีมข่าวก็ไปที่สพวรินชำราบนะคะ
ไปถามทางตำรวจแล้วค่ะว่าเอ๊ะตกลงจะดำเนินคดี
สามีที่เป็นผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
แต่ร้อยเวรเจ้าของคดีไม่อยู่
เราก็พยายามที่จะโทรศัพท์ถามนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีใครรับสายนะคะ
เผื่อตำรวจสพวารินชำราบ
อยากจะให้ข้อมูลอะไรกับเราเพิ่มเติมเราก็ยินดีนะคะ
เพราะเบื้องต้นตอนนี้สามีก็ยังนอนอยู่บ้านสบายใจ

ใช่เขาเจ็บหนักคือไฟไหม้ร้อยละหกสิบของร่างกาย